ไม่คิดว่าตัวเองจะกลับมาบินได้อีกรอบหนึ่งครับพี่
นี่คือความรู้สึกลึกในใจของหัวเรือใหญ่
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร

ไม่ได้ราบรื่นตามที่ใจหวังสักเท่าไหร่นัก
ปีกที่เคยเต็มไปด้วยความสามารถ
เรื่องร้องเต้นเล่นหมอลำ
กลับโดนถาถมด้วยปัญหาจนแทบจะไร้เรี่ยวแรง
ในความคิดของนกมีเสี้ยวหนึ่งที่ยอมรับตรงว่า
วงเสียงวิหกคงไปต่อยาก
แต่เพราะความฮึดสู้และมีสติที่มั่นคง
แม้จะเจอวิกฤตก็พลิกให้เป็นโอกาส

ที่ทำให้เสียงวิหกเหมือนเป็นแมวเก้าชีวิต
และยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้

ที่เราเคยตั้งความฝันไว้ว่า
เราอยากเราอยากให้วงของเราแบบเป็นแบบนี้
คือวันนี้เราขับรถมา
เราเห็นแสงไฟที่ส่องขึ้นบนฟ้าครับ

มันใจตอนนี้ไม่รู้จะมีปัญหาอะไรก็แล้ว

คือพอเราเห็นน้องฟอร์มทีมมายิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้
มันรู้สึกแบบมันก็หายเหนื่อยครับพี่
มันก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจว่า

ที่ทำให้นกบินต่อได้เสมอ

พร้อมแล้วที่จะผลักดันความสามารถของคนอื่นในวง
ปีนี้ได้เสริมทัพด้วยพระเอกนางเอกน้องใหม่
รวมไปถึงแก้วตาดวงใจอย่างน้องอ๊ะอาย

ได้ลงทุนเป็นเม็ดเงินรวม ยี่สิบ ล้านบาท
เพื่อให้สมกับการเป็นปีทองของเสียงวิหก

เครื่องเสียงก็หกเจ็ดล้านแล้วก็ฟอร์มชุดอีกต่างก็ตี

ไม่มี แฟนเมตตาไม่มีกำลังใจจากคนรอบข้างนะครับ
ไม่มีกำลังใจจากแฟนนกก็ไม่สามารถไปต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ
ก็ขอบคุณแฟนมากนกภูมิใจมากครับ
ภูมิใจที่นกเกิดเป็นลูกอีสานภูมิใจที่นกเกิดมาเป็นหมอลำนะครับ
ภูมิใจที่ตัวเองสามารถทำวงหมอลำได้ในอายุไม่มาก
ใช่ครับก็ภูมิใจที่มีบุคลากรน้องที่น่ารัก
มีแฟนคลับแฟนเพลงที่น่ารักมากๆนะครับ สายทานน้ำใจที่แฟนให้มาผมกราบขอบคุณ
เป็นตาออนซ่อนเนาะคุณผู้ชมนะคะใดคือบันเทิงไทยรัฐ